มาดูความคืบหน้านะคะกรณีที่วัยรุ่นสองกลุ่ม
ใช้ปืนไล่ยิงกันเนี่ยนะคะภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยรามอินทราสามสิบเก้าแยกสิบเขต
บางเขนกรุงเทพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มิถุนายน
ที่ผ่านมากล้องวงจรปิดในหมู่บ้านบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
คนที่ยิงเนี่ยมาในรถกระบะนะคู่อริคือขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ย
จากนั้นจอดเหมือนจะคุยกันก่อนหลังจากนั้นทะเลาะกันนะคะ
ต่อยกันก่อนนะและหลังจากนั้นค่ะคนที่อยู่ในรถกระบะ
เอาปืนออกมาไล่ยิงคนขี่รถจักรยานยนต์เท่านั้นไม่พอนะคะ
ถอยรถยนต์เพื่อที่จะทับรถจักรยานยนต์ของคู่อริอีกด้วยนะคะ
หลังจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย มันเผยแพร่ออกไป
คนที่นั่งรถกระบะมาสองคนชื่อว่านายแทนกับนายภูมิ
อายุสิบแปดปีเท่ากันเลยค่ะเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจนครบานบางเขน
เมื่อคืนนี้ทั้งคู่รับสารภาพว่าเป็นบุคคลในกล้องวงจรปิดจริง
นายแทนบอกว่าตัวเองเรียนอยู่สถาบันเดียวกันกับคู่กรณี

ส่วนสาเหตุมาจากการมองหน้ากันตอนอยู่ในโรงเรียน
แต่ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะมีการนัดหมายกันออกมาเพื่อที่จะเคลียร์
แต่เนื่องจากฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งรถจักรยานยนต์มากันเยอะกว่าค่ะ
กลัวว่าตัวเองจะสู้ไม่ไหวตอนแรกในแทนมาคนเดียวนะ

ก็เลยปรากฏตามภาพคือมากันสองคน
ให้การว่าวันเกิดเหตุอยู่บ้านกับพันรยาและลูก
นายแทนโทรศัพท์มาหาบอกว่ากำลังจะถูกรุมกระทืบ

ยืมรถกระบะของรุ่นพี่ออกไปพร้อมอาวุธปืนลูกซอง
แต่ทีนี้ในแทนให้การแบบนี้นะในแทนบอกว่า
ขออภัยนะคะในภูมินะในภูมิให้การว่า
รู้ว่าในแทนเป็นคนใจร้อนก็เลยแอบเอากระสุนออกจากปืนเรียบร้อย
ทำให้ตอนที่ในแทนเหนียวไกลใส่คู่อริปืนมันไม่ทำงาน
นอกจากนี้ยอมรับผิดและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แค่อยากไปเคลียร์กันให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะคะ
ฟังเสียงในภูมิค่ะ กะตั้งใจไม่ได้ฆ่าแกงหรอกครับพี่ครับ กะแค่แบบเอาไว้ป้องกันตัวเพราะเขาเยอะ แต่ไอ้เพื่อนผมอะมัน อารมณ์ร้อนตอนนั้นนะพี่ใช่พี่ แล้วที่บอกว่าสายตาเหยียดหยามอะไรเมื่อสักครู่นี่คืออะไร อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบพี่ผมไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีมาก่อนก็ผมก็คิดว่ากะมัน
แค่ต่อยตัวตัวแต่ผมไม่คิดว่าแบบ มันจะเอาปืนไปตีเขา
ไม่ว่าในภูมิจะบอกว่าปืนมันไม่มีลูกกระสุน

อย่างไรก็ตามตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนเท่ากันนะคะ
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

จากนั้นนายภูมิและนายแทนถูกนำตัวไปฝากขังที่สารอาญา
และคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ